อุบัติเหตุของรถจักรยานยนต์ที่พุ่งชนรถพ่วง

แต่ก็รอดตายปฏิหารมาได้นะคะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา

ซึ่งเผยแพร่ในโลกออนไลน์ว่าจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ซึ่งเป็นเยาวชนขับกันมาสองคน

เป็นรถพ่วงคันใหญ่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว

ให้คุณผู้ชมไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
คลิปนี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์
ตรง ไหนรู้ ไหมที่รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดสะเทือนขวัญล่ะ
คือคนเสื้อแดงสามารถพลิกตัวมาได้

สิ่งที่รถบรรทุกทับอยู่คือรถจักรยานยนต์
เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ

รู้สึกเหมือนมีใครมาผลัก
ให้พลิกเท้าซ้ายออกมา

นี่เป็นความรู้สึกที่เขาบอกกับแม่เขานะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กลางสี่แยกลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
สองคนที่เป็นผู้ประสบเหตุได้รับบาดเจ็บ

นางสาวสุพัทราอินพหลอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นแม่ของน้องที่ใส่เสื้อสีแดงนะคะ

ลูกชายกำลังไปรับโทรศัพท์ที่ฝากซ่อมไว้กับร้านแห่งหนึ่ง

น้องเคก็คือเพื่อนผู้ชายเด็กผู้ชายที่เป็นคนขับรถเสื้อดำๆนี่นะคะ
อาสาบอกว่าจะขับขี่รถจักรยานยนต์ให้
แต่พอถึงสี่แยกตลาดลานกระบือ

น้องเคก็เลยพยายามสตาร์ทรถใหม่นะคะ

ปกติจะสตาร์ทรถใหม่ต้องเข้าเกียร์ว่างเพื่อความปลอดภัย
แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้เข้าเกียร์ว่าง
พอรถติดก็เลยทำให้พุ่งไปชนกับรถพ่วง
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บ
โดยน้องคอปเตอร์หรือว่าน้องเสื้อแดงเนี่ยนะคะ

ตอนนี้กำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนน้องเคคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บถลอกเพียงเล็กน้อยเหมือนหกล้ม
คอปเตอร์น้องเสื้อแดงก็บอกให้ฟังนะคะ
ว่าตอนที่เกิดเหตุรู้สึกเหมือนมีใคร
มาช่วยผลักออกจากรัศมียางรถบรรทุก
ทำให้รอดพ้นจากการโดนรถบรรทุกทับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ประกันภัยไม่รับผิดชอบนะคะ
เนื่องจากรถบรรทุกนั้นเป็นฝ่ายถูก
คุณแม่เองก็ยอมรับแต่โดยดีแล้วก็บอกว่า
รู้สึกดีใจมากที่ลูกชายรอดตายปฏิหารเหมือนได้ลูกคนใหม่กลับมา
เหมือนจังหวะแรกที่รถทับจักรยานยนต์ไป
น่าจะมาโดนขาของน้องคอปเตอร์ซะหน่อย
แต่ว่าจังหวะที่สองโชคดีพลิกตัวทัน